ถ้าฟังอย่างนี้ถอดสมการหรือว่าสิ่งต่างที่คุณพิทาบอกได้ว่ายังไงบ้าง

ความจริงเนี่ยคุณพิธาก็พูดชัดใช่ไหมครับว่าพักอันดับหนึ่งเป็นคนตั้งรัฐบาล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

ลองก้าวไกลก่อนนะ ลองก้าวไกลนะอาจารย์ ค่ะ

โอ้โหมัน ก็ สามร้อยสิบแล้วนะคะ อาจารย์สาม ร้อยสิบสามร้อยสิบแล้วอาจารย์

ประเด็นคืองี้ครับ คุณอุ๋ยเติมประชาชาติกับเสรีรวมไทยไปหน่อยมีไหมฮะใน list ตรงนี้

ถ้าหากว่าเสียงของฝั่งรัฐบาลเนี่ยมีถึงเท่านี้ ค่ะ

นะครับโอกาสของสวที่จะ ที่จะไม่โหวตตามเสียง

อาจจะสวนเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆเกินสามร้อยไปแล้ว

ใช่ครับก็อาจจะมั่นใจอาจจะดึงพักหนึ่งพักใดนะครับ

เพราะว่าเงื่อนไขของก้าวไกลคือต้องไม่มีสองลุง

ใช่ไหมครับเอ่อก็ต้องไม่มีก้าวไกล คือคือคือคือผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญ อะงั้นลากลุงตู่ไปฝ่ายค้าน

หรือคุณเศรษฐาก็แล้วแต่กับ พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ยังไงเสียก้าวไกลเนี่ยเขาก็ย่อมยกมือให้กับเพื่อไทย

แต่ภูมิใจไทยเขาก็มีปัญหาอยู่กับคุณเศรษฐา
ใช่แต่ประเด็นคือดังนั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เขาต้องเลือกเอานะครับ
ระหว่างก้าวไกลภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์
ส่วนพลังประชารัฐนี่นะครับผมคิดว่าในรอบแรก
รวมกันเลยเห็นจะลำบากเพราะมันจะขัดกับสิ่งที่
เคยประกาศไว้ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งค่ะ
โอกาสของพลังประชารัฐจะมาเนี่ยต่อเมื่อเลือกตั้งแล้วยังไงก็เลือกไม่ได้
สวงดออกเสียงงดออกเสียงแล้วรวมกันไม่ถึงสามเจ็ดหก
มันถึงจะเกิดรอบที่เรียกว่าจะดึงพลังประชารัฐเข้ามา
แต่รอบแรกผมมองแล้วลำบากอันนี้ว่ากันตามคะแนนที่เห็นณขณะนี้นะครับ

ถ้าเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยผมเนี่ยคิดว่ายังไม่จำเป็นว่าจะเป็นก้าวไกลนะ
ผมว่ายังไม่จำเป็นนะ ในใน ขณะเนี้ยครับ เหรอ

ผมพูดให้จบคืออย่างนี้โอกาสของก้าวไกลเนี่ยนะครับจะมากขึ้น
ถ้าหากว่าผลการเลือกตั้งในกรุงเทพเป็นไปตามโพลของนิด้านะครับ

ใช่เพื่อไทยได้คะแนนเดียวในกรุงเทพเนี่ย
นี่คือกระแสของมหาของประชาชนในโดยเฉพาะในกรุงเทพ
ที่จะทำให้เพื่อไทยปฏิเสธการตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลลำบากมาก
ยาก จริง นั่นน่ะ สิคะ ดังนั้นเนี่ยคุณคุณพิธาถึงตอบไงมันต้องรอผลออกมาๆรอ ผลนะคะ

ถ้าผมลองนะที่อาจารย์ปริญญาบอกนะว่า
อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดก้าวไกลมันยังไม่น่าจะได้ไปรวมตรงอื่นง่ายกว่าอย่างนี้เหรอ?
เปล่าผมหมายถึงว่ามันมีวิธีอย่างนี้ฮะ
ถ้าหากว่าเขารวมกับพรรคอื่น แล้วได้ สองร้อยห้าสิบ

แล้วยังไงเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าแข่งกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ยังไงก้าวไกลก็ยกมือให้เพื่อไทย

คุณพิธาเนี่ย ไปเวทีดีเบตพี่สรยุทธ์เมื่อวันพฤหัส

ถ้า ก้าวไกลเนี่ยไม่ได้อยู่ในสมการของทางรัฐบาลเนี่ย

จะโหวตให้นายกของทางฝั่งนี้ไหม
ผมว่าอย่างนี้ฮะอยู่ที่ว่าทางเพื่อไทยเนี่ย
เขาได้ชวนกับ กับพลังประชารัฐคือพลเอกประวิตรมาอยู่ด้วยใช่ไหม กับใคร อ่า
คุณคุณอุ๋ยลองลากมาสิลองลากมา

ผมถึงบอกไงว่าต้องเลือกเอาว่าจะเอาใคร
แล้วถ้าเลือกพลเอกประวิตรเลยในรอบแรกเห็นจะลำบากนะ
เพราะโค้งสุดท้ายเนี่ยไปพูดไว้แล้วใช่ไหม

แปลว่าจะเอาพลเอกประวิทย์ได้ต่อเมื่อเลือกแล้วเลือกอีกยังยังยังเลือกไม่ได้
แต่ถ้าอย่างนี้อาจารย์อย่าว่าแต่โหวตนายกเลย

เพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขายังยังกอดคอกันได้เหรอ
นี่หมายถึงว่าถ้าเขาจะไม่เอาก้าวไกลนะ

ถ้าเอาก้าวไกลมันก็ตั้งรัฐบาลตัวเลขมันก็มาละ
แล้วถ้าก้าวไกลคะแนนเยอะขนาดนี้จริง
เพื่อไทยจะตอบคำถามประชาชนยังไงว่าทำไมไม่เอาก้าวไกล

ผมว่ายากมากที่จะไม่เป็นก้าวไกล

เสรีรวมไทยต่างๆเมื่อกี้เราทดลองกันไปแล้ว
กว่านะแต่ว่ามันมีผลบวกคือ

ประชาชนสนับสนุนก็จริงแต่ผลลบคือ

อาจารย์ครับผม ขออนุญาตนิดเดียวนะฮะครับครับครับ

ตามหน่วยเลือกตั้งต่าง แล้วจะรายงานผลเข้ามานี่ ใช่

ดีนะที่อาจารย์ไม่เลือกล่วงหน้า อาจารย์เลือกตั้งล่วงหน้านี่เครียดเลยนะคะ

Scenario ที่ สอง รัฐบาลเสียงข้างน้อย
ที่มีการพูดกันก่อนหน้านี้นะครับ
คุณอุ๋ยลองดูครับรวมไทยสร้างชาติ
ฮะ มาตั้งรัฐบาลเหรอคะ? อ่า

ชาติไทยพัฒนานี่อยู่ในอื่นๆหรือเปล่าฮะ ชาติพัฒนากล้า ใช่
กันนะคะแถมให้ด้วย ร้อยแปดสิบเอ็ดมันก็ยังน้อยมากค่ะ
ยากแล้วเพราะว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยต้องสองร้อยสี่สิบอัพ
พี่อุ๋ยลองลากฝ่ายค้านให้เห็นเปรียบเทียบหน่อยสิคะ

ให้โหวตนายกสองร้อยห้าสิบสวโหวตให้หมดก็
เดี๋ยวเดี๋ยวบวกเลยมิ้นบวกเลย ถึงถึงครับ

แต่คุณอุ๋ยอาจจะต้องเอา สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นี่คือบวกส

เพราะ ถึงจะขนงูเห่าแจกกล้วยฝาก เลี้ยงไป ค่ะ โอ้โฮ

สามร้อย สิบหกอะ สาม ร้อยสิบหกฝ่ายค้าน นะ ครับนี่อะฝ่ายค้าน

ที่เราคุยกันบวกกันคุณมิ้นบวกเรื่องสี่ร้อยกว่านะ
คือถ้าบวกสองร้อยห้าสิบสวเข้าไปจากฝั่งรัฐบาลหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เนี่ย

แหละครับ แต่เดินต่อยากและการต่อรองในพรรคร่วมจะสูง ค่ะ
และมีความขัดแย้งนอกสภาต่อด้วยนะ
อันนี้คือซีเนโอที่มันคงจะเกิดขึ้นยาก
ค่ะ แต่อาจารย์คะทุก scenario ที่เราคุยกันเนี่ย

อันนั้นก็ ในเชิง ในเชิงอุดมการณ์ในเชิงอุดมคติอาจจะไม่ใช่กำแพงก็ได้นะ
มันก็คือสิ่งที่ต้องพยายามจะเอาเจตจำนงประชาชนนะ

เดี๋ยวขอ สองร้อยห้าสิบ สวมาไว้ก่อนเลย

คือ อาจารย์กำลังจะบอกว่าภาพนี้เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ?
ยาก ยากครับถ้าตัวเลขเป็นตามนี้ ยากมาก คือตรงนี้มันจะเกิดขึ้นต่อ
ไปถึงการโหวตนายกใช่ไหมฮะแล้วมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกแข่งกัน
ถ้าอย่างเนี้ย รวมไทยสร้างชาติเขาเสนอชื่อแคนดิเดตนายกได้อยู่แล้วเพราะเกินยี่สิบห้า เกินยี่สิบห้าครับ
คือสูตรนี้จะเกิดได้เนี่ยต่อเมื่อทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาได้สัก สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ส่วนต่างสัก ยี่สิบเนี่ยมันพอจะช้อปปิ้งอืม
ค่ะ แต่ถ้า มันต่างกันมาก ขนาด นี้นี่ ได้บ้างงูเห่าเอา ดาบหน้าต่างขนาดนี้เนี่ยมันร้อยห้าสิบอะมันร้อย
สี่สิบ มันไม่มี ทาง อะ scenario ที่สาม ค่ะอาจารย์ ยุทธพรอืม ค่ะครับ scenario ที่ สามอันนี้คือความเป็นไปได้มาก ที่สุดนะฮะ เพื่อไทยเป็นแกนนำนะครับ ครับ
ตาม ด้วยพลังประชารัฐ นี่นะครับ
เป็นไปได้มากที่สุดเลยเหรออาจารย์ เป็นไปได้มากที่สุดตามด้วยพลังประชารัฐตามด้วยประชาธิปัตย์
เสรีรวมไทยนะครับ ประชาชาติไทยสร้างไทยชาติพัฒนากล้า อืม
แถวล่างหมดเลย อื่น เอาเอาแถมอื่นๆให้ด้วย แถมอื่น เอาอื่นๆไปนะ
นะครับ อ่านะฮะไทยสร้างไทยชาติพัฒนากล้า
นะครับ อ่าอันนี้ยังไม่รวมภูมิใจไทยนะ เพราะต้องเคลียร์กระทรวงกันก่อน โดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมที่กำลังเป็นประเด็นเนี่ย โอ้โห อ่านั่นน่ะสิ
นะถ้าเคลียร์กันได้เติมภูมิใจไทย เข้าไปอีก สองแปด ห้าละ อะสมมติเติมภูมิใจไทยครับคุณอุ๋ยครับ เติมอีก สองแปด ห้า เติมภูมิใจไทยอีกเห รอคะ เติมอีก

เดี๋ยวผม ขอสองร้อยห้าสิบสวไว้ด้วยนะฮะถ้าเกิดมี มา โอ้โหนี่อ่า
เป็นไปได้มากที่สุด โดยทิ้งก้าวไกลกัเหรอ คะ
รวมไทยสร้างชาติให้เป็นฝ่ายค้าน ใช่ครับ พลังประชา แล้วโอ้โห แต่ว่า

ไม่จับอะแล้วเสรีรวมไทยเขาบอกเขาไม่เอาลุงไง
จับก็ต่อเมื่อมีลุงนะครับแต่ถ้าลุงอยู่บ้านล่ะ
หมายถึงถ้าลุงป้อมลาออกเหรอคะลุงป้อมอยู่บ้านล่ะ
ส่วนลุงตู่ไม่ต้องพูดถ้าเข้า scenario นี้ลุงตู่ไม่ได้ลงสสไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค

อ๋อแต่เคยมีคนพูดนะว่าพลังประชารัฐเนี่ยถ้าสมมติว่า
ลืมพลเอกประวิทย์ออกไปเนี่ย นั่นคือเพื่อ ไทย อ่า ครับ
ถูกต้องสสส่วนใหญ่ก็คืออดีตสสเพื่อไทย
พลังประชาชนกันได้ไม่น้อยเลยที เดียว ครับ ฝ่าย แต่ อาจารย์คะแล้ว ฝ่ายค้านทำงานยังไง คะ

ทั้งอุดมการณ์ทั้งวิถีปฏิบัติทางการเมืองไปกันได้ยาก

จะเป็นสิ่งที่ทำให้วิปฝ่ายค้านนี่เหนื่อยเลยถ้าเป็นงานอย่างนี้
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเติมภูมิใจไทยไปด้วยนะครับ

และตรงนี้ความเป็นไปได้คือจะมีสวบางส่วนหนุน

เพราะว่าก็มาจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็อาจจะเป็นสูตรปณีประนอมและฝ่ายค้านอ่อนแอด้วย
แต่แน่นอนสิ่งที่เป็นผลลดคำถามต่อจุดยืน
แบบที่คุณมิ้นคุณมิ้วบอกนี่แหละว่าจะ เป็นยังไงนะ ค่ะ

จึงจะจิ้มได้จะเอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้
จิ้มแบบคุณอุ๋ยได้เนี่ยต้องสองร้อยห้าสิบนะฮะ นะเพราะฉะนั้น ค่ะ

ผมว่าถ้าสูตรของอาจารยุทธพรอย่างนี้นะครับคือผมคิดว่าในการบวชครั้งแรกเนี่ย
ยากนะครับเพราะมันจะทำให้เพื่อไทยมีปัญหาตั้งแต่แรกมากเกินไป
เพราะเขาประกาศในโค้งสุดท้ายว่าไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน
ถ้ารวมกับพลเอกประวิทย์แม้ว่าพลเอกประวิทย์จะยอม
ใช้ประชาธิปัตย์โมเดลขออภัยใช้คำนี้ค่ะ
ก็คราวที่แล้วคุณอภิษฎก็เคยบอกใช่ไหม

พอคุณอภิสิทธิ์ลาออกเนี่ยก็

ว่าถ้าหากว่าอาจารย์ผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับจะได้บอกท่านผู้ชมด้วย
นี่คือบรรยากาศที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
เดินทางมาที่ทำการพรรคแล้ว คือครับ นี่นะฮะ อ้าวเชิญต่อ
ถ้าสูตรเนี้ยถ้าสูตรนี้นะคือพลเอกประวิตรมารวมด้วย

เพราะไม่จำเป็นแล้ว เพราะเขาได้เสียงสวแล้วอีกอีก เจ็ดแปด ทำไมฮะ

ผมว่าเคลียร์ยาก คือเขาไม่ต้องเอาภูมิใจไทยมา

ไทยออกก่อน

พี่อุ๋ยเอาภูมิใจไทยออกก่อน เอาคุณอนุทินออกก่อน

อ่านี่แล้วไป

ลองเติมฝ่ายค้านให้ภูมิใจไทยหนะครับ

แต่ผมยังมองว่าสูตรเนี่ย

พยายามเอาสูตรที่มันดีกว่านี้

เพราะสวเขางดออกเสียงงดออกเสียงไอเนี้ยถึงมีโอกาส
มันมีปัจจัยแปรผันทั้ง สาม สูตรเนี่ยที่เราคุยมาผมว่ามี สาม เรื่องนะฮะหนึ่งก็คือที่นั่งของพรรคก้าวไกลเนี่ยแหละ ถ้าพรรคก้าวไกลยิ่งได้ที่นั่งมาก นั่นหมายความว่าพรรคก้าวไกลจะดึงคะแนนเสียงไม่เฉพาะเพื่อไทยนะครับแต่จะดึงครับใช่